ส่วนที่จังหวัดนครพนมนะคะกรณีที่พ่อกับแม่ไปแจ้งความ
ไปร้องเรียนบอกว่าลูกชายถูกควบคุมตัวไปสอบสวน
เกี่ยวกับเรื่องของคดียาเสพติดแต่ไม่รู้สอบสวนไปสอบสวนมาเนี่ย
ยังไงนะไปทำกันในท่าไหนลูกหนึ่งคนเสียชีวิต
หนึ่งคนบาดเจ็บสาหัสแม่เชื่อว่ามันไม่ใช่การสอบสวนธรรมดาแล้ว
มันไม่ใช่การพูดคุยกันธรรมดามันต้องมีการซ้อมกัน
และครอบครัวนี้เขากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะ
คนที่ซ้อมคาดว่าจะเป็นทหารเป็นคนมีสีก็เลยร้องเรียนสื่อนะคะ
ให้เข้ามาช่วยเหลือเรื่องนี้กันหน่อยเนี่ยนะคะแต่อย่างไรก็ตามเรื่องคดีเนี่ย
ว่ากันไปครอบครัวนี้เนี่ยนะคะ สรุปแล้วลูกชายมีสองคนนะ
คนโตเสียชีวิตคนเล็กบาดเจ็บสาหัส เมื่อวานนี้ค่ะ
ครอบครัวนี้ไปนำร่างลูกชายคนโตที่มีชื่อว่านายยุทธนาซ้ายสาอายุ สามสิบสาม ปี
มาประกอบพิธีศพที่บ้านพัก หลังจากพ่อแม่ไปแจ้งความว่าลูกชายถูกทหารชุด
ปฏิบัติการปรับรามยาเสพติดอุ้มไปกักตัวและน่าจะเกิดการทำร้ายร่างกายขึ้น
จนเป็นเหตุให้นายยุทธนาเสียชีวิตส่วนลูกชายคนเล็กบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ไปพูดคุยกับพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ครอบครัวอยากได้รับความเป็นธรรมขอให้ตำรวจไปเอาตัวทหารที่ทำร้ายลูกชายมาดำเนินคดีให้หน่อย
หากทหารชุดจับกลุ่มจะมาร่วมงานศพเพื่อขอขมาลูกชายก็อนุญาตนะ
ส่วนตัวจะมีความโกรธอยู่บ้างแต่ก็อยากให้วิญญาณของลูกไปสู่สุขติ
ฟังเสียงคุณพ่อค่ะ ผมก็ยินดี ถ้าจะมาผมก็ไม่ได้ว่า
ผมก็ดีใจด้วยและลูกผมก็จะได้ตายตาหลับ
ถ้าในมีความคิดที่จะมาขอขมาผมเชื่อว่าความยุติธรรมมีจริง
สักวันหนึ่งมันจะต้องปรากฏออกมา
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีก็ต้องไปถามตำรวจนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกศรีนครนัยวัฒน์ผู้กำกับการสพธาตุพนม
ระบุว่าหลังจากผู้เสียหายเข้าแจ้งความตำรวจก็ช่วยนะ
เร่งรวบรวมพยานหลักฐานโดยเฉพาะผลการชนะสูตรศพ
ส่งศพนายยุทธนาผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรแล้วที่จังหวัดขอนแก่น
ผลชนสูตรตอบกลับมาแล้วสาเหตุการตายคือ
สมองบวมเลือดคลั่งปอดเขียวช้ำ
คาดว่าน่าจะเกิดจากการทำร้ายร่างกาย
ส่วนในกระเพาะอาหารไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใด
ทั้งนี้จะสรุปผลชนะสูตรและผลตรวจร่างกายน้องชายที่บาดเจ็บ
การสอบพยานแวดล้อมพอได้หลักฐานที่ชัดเจน
จะเรียกเจ้าหน้าที่ทหารที่เกี่ยวข้องที่ถูกอ้างถึงในวันนั้น
ไปถามทหารบ้างพลโทธัญญาเกียรติสารค่ะแม่ทัพภาคที่
เปิดเผยว่าก็ได้สั่งการให้ทางหน่วยงานไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
เบื้องต้นได้รับรายงานว่าเจ้าหน้าที่ทหารชุดเฉพาะกิจปรับรามยาเสพติด
ไปจับกลุ่มยาเสพติดเริ่มจากการชกต่อยกัน
ก่อนเข้าจับกลุ่มทั้งสองคนวิ่งหนีก็เลยต้องไล่ตาม
แต่ทั้งคู่ไม่ยอมนี่แหละค่ะช่วงชุลมุนชกต่อยกันจนจับกลุ่มตัวได้
จากนั้นนำตัวมาสอบสวนที่ฐาน ระหว่างการสอบสวนหนึ่งในสองผู้ต้องหา
คือเป็นพี่น้องกันเนี่ยนะบอกเกิดอาการปวดหลัง
จากนั้นมีการชักเกร็งก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เขาบอกแบบนี้นะไม่ได้เกิดจากการที่เขาซ้อมนะ
แต่เกิดจากช่วงเวลาที่ชักเกร็งแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
แต่มาพบว่าเสียชีวิตขณะนี้รอชันสูตรการเสียชีวิตว่าเกิดจากสาเหตุใด
แต่ผลมันก็ออกมาแล้วนะเบื้องต้นสั่งการให้ทางหน่วยเข้าไปดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิต
และตั้งคณะกรรมการสอบเหตุการณ์ทั้งหมดเน้นย้ำให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ถ้าทหารผิดแม่ทัพภาคที่สองบอกว่าก็ให้เป็นไปตามผิดค่ะ